ประหลาดแต่เลือดสาดรายเดอร์หนุ่มคนหนึ่งเนี่ย
อยู่ดีแถวเมืองทองธานีเจอสองโจวัยรุ่น

ชิงกระเป๋ายาหลายคนก็มองว่า
ไอ้กระเป๋ายาที่ว่านี่ยาเสพติดหรือเปล่าไม่เกี่ยวกับยาเสพติดนะฮะยาบำบัดอาการจิตเวชเฮ้ยถึงขั้นต้องขโมยกันขนาดนี้เหรอฮะเป็นเหตุการณ์ที่สถานสะเทือนมากเมื่อคืนนี้เหตุเกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมาเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาหรือสองทุ่ม
ทางร่วมกตัญญูต้องรีบปฐมพยาบาลเอาเอาคนเจ็บก่อนนะ คนเจ็บก็คือคุณกิตติพัฒน์ยงธนาเจรพัฒน์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็น Grab เป็นไรเดอร์เป็น Grab นะฮะ
รีบนำส่งโรงพยาบาลชลประธานจังหวัดนนทบุรี
โดนยิงเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัดและโดนแทงอีกหนึ่งแผล
แต่เคราะห์ดีอาการไม่สาหัสฮะยังมีสติพูดจาให้ปากคำรู้เรื่องได้
ที่เมืองทองธานีตำรวจภูทรปากเกร็ดเจ้าของท้องที่
มาตรวจสอบในพื้นที่ครับไปเจอกระสุนปืนหนึ่งนัด
ไปเจอปลอกนะปลอกกระสุนปืนหนึ่งนัดเจอปืนไม่ทราบชนิดอีกหนึ่งกระบอกด้วย
เจอมีดอีกหนึ่งเล่มด้วยแล้วก็เจอมอเตอร์ไซค์ใกล้กัน
ไปสอบถามพี่อนุชาพี่อนุชาแกเป็นเจ้าหน้าที่ร่วมกระตันอยู่
พี่อนุชาก็รายงานว่าเหตุการณ์นี้ กิติพัฒน์
กิติพัฒน์กำลังจะไปส่งยาให้แน่ไม่เกี่ยวกับยาเสพติด
กำลังจะไปส่งยาบำบัดอาการทางจิตเวท
เพราะว่าพี่เป็นรุ่นพี่นะรุ่นพี่เนี่ยจ้างให้ไปส่ง
เคยไปส่งแล้วรอบนี้ก็กำลังจะไปส่งเหมือนกัน
ระหว่างที่กำลังบิดมอเตอร์ไซค์ไปรุ่นพี่บอกเปลี่ยนที่
เปลี่ยนสถานที่ให้ไปที่อื่นเฮ้ยงงมาก
แต่ด้วยความเป็นรายเดอร์ทำหน้าที่ฮะ
รายเดอร์ก็ทำหน้าที่ระหว่างนั้นมาอยู่ดีมีสองโจ
สองวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามเหมือนตั้งใจจะมาขโมยของ
จะมาเอากระเป๋ายาแล้วก็ขี่บิดกันไปบิดกันมา

กิติพัฒน์เอาเท้าเนี่ยถีบมอเตอร์ไซคันนู้นก่อนฮะ
แต่ล้มทั้งคู่พอล้มทั้งคู่ทั้งคู่มีปืนคนหนึ่งมีมีดคนหนึ่งครับ
จากนั้นโดนอาวุธปืนยิงเป้งเข้าไปและอีกคนนึงเอามีดไปตามเสียบอะ
เพราะดีวิ่งหนีได้ทันส่วนอีกสองคนนี้ก็หลบหนีไปเหมือนกันครับ
ตำรวจบอกขอยืมมือพี่จ่าเกาหัวหน่อยมันงงไปทั้งหมดเลยฮะ
นี่เป็นการชิงยารักษาอาการจิตเวช อาการทางจิต
โอ้โ ห นี่ฉีก กฎกติกาชิงยาเสพติดไม่เกี่ยวแล้ว
นี่คือการชิงยารักษาอาการทางจิตเวท
ตำรวจภูทรปากเกร็ดบอกพี่ดาบพี่จ๋ายืมยืมมือมาเกาหัวหน่อย
แต่เบื้องต้นเมื่อมีคนเจ็บก็ต้องมีการขยายผล
เพื่อจับกลุ่มดำเนินคดีไอ้เจ้าสองคนร้ายรายนี้มาจัดการให้ได้ฮะ
เป็นคดีประหลาดแถวเมืองทองธานี
อยากรู้ความจริงมากกว่านี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม